พบกับอาจารย์พอพาทินีผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มาแวว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะหมอไก่
โอ้โหอยากจะซิงเจยู่อีล่วงหน้าเลยนะคะ
เพราะว่าวันนี้ต้อนรับตรุษจีนกันมาสีแดงแรงฤทธิ์
เราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของเทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะถึงนี้นะคะหมอไก่

วันที่สำคัญนะคะจะมีทั้งหมดสามวันด้วยกัน
จะมีเขาเรียกว่าเป็นวันจ่ายวันไหว้แล้วก็วันเที่ยว

วันแรกวันจ่ายก็คือวันที่
วันที่ สาม กุมภาพันธ์นั่นเอง นะวันนี้คุณชนะน่าจะชอบ ค่ะ

เลยว่าหน้าตาไม่หล่อแต่โอนไวฮะ
คุณต้องโอนเรื่องอะไรจ่ายเรื่องอะไรบ้างคะหมอไก่คะ
ก็คือวันวันที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการแบบจับจ่ายซื้อของ
สำหรับแบบว่าเราจะไปไหว้บรรพบุรุษในวันรุ่งขึ้น
แล้วถ้าสมมุติว่าใครที่แบบจะทำความสะอาดบ้าน

เพราะว่าตุ๊จีนเนี่ยเขาจะแบบว่าไม่ให้ทำความสะอาด
รีบทำความสะอาดในวันจ่ายก็คือวันที่สามกุมภาพันธ์เลย
ส่วนวันที่สี่กุมภาพันธ์คือวันไหว้ใช่ไหมคะ

วันไหว้ก็คือพอยต์ของมันก็คือเป็นการไหว้บรรพบุรุษ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไหว้บรรพบุรุษเนี่ย
เราจะต้องทำการไหว้พระในบ้านก่อน
ไหว้เจ้าที่ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไหว้บรรพบุรุษ
ซึ่งของไหว้ที่เราจำเป็นต้องมีนะคะ
อย่างแรกเลยค่ะไม่ได้เขาจะเรียกว่าซาแซ

ซาแซหมายถึงเนื้อสัตว์สามอย่าง
โงแซก็คือเนื้อสัตว์ห้าอย่างอันนี้แล้วแต่

อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือไก่ต้ม

ไก่ต้มเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความแบบขยันอะ
ไก่ก็คือเหมือนกับมันคุ้ยเขียหาอาหาร

ก็คือหมายถึงว่าให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน

ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือไก่มันมีหงอนใช่ไหม
ลักษณะมันจะคล้ายกับหมวกที่อยู่ด้านบน
ก็คือเหมือนกับว่าให้แบบว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง

เป็ดหมายถึงว่ามีความสามารถที่หลากหลาย

ว่ายน้ำได้เดินได้

ทำอะไรก็หมูทำอะไรก็สำเร็จได้ง่าย
แล้วก็หมายถึงว่ามีฐานะที่มั่งคั่ง

ใช่ค่ะแล้วก็เนื้อสัตว์ที่เราจะมาไหว้ทั้งหมด

ก็คือเราต้องไหว้ครบอวัยวะ

หมูบะแซ ลักษณะเนี่ยมันจะคล้ายๆกับหมูสามชั้น บะแซ

ก็คือเวลาเราไปซื้อเราก็บอกหมูไหว้เจ้าจบเลย

นอกจากของขาวแล้วเนี่ยต้องมีผลไม้ด้วยค่ะหมอไก่
อ่าผลไม้เนี่ยเขาเรียกว่าโง่กล้วย

ก็คือหมายถึงว่าผลไม้ห้าอย่างหรือสามอย่าง

ค่ะ อ่าใช่ค่ะก็จะเป็นพวกอะส้ม
ส้มนี่ก็หมายถึงความโชคดีความเป็นสิริมงคล

คือควรจะเลือกที่มันเป็นส้มสีทอง

แล้วก็ควรจะเลือกลูกที่มันเกลี้ยง
แบบว่าไม่มีแบบ ตะปุ่มตะป่ำ ผิว เรียบ

หมายถึงว่าทางเดินชีวิตของเรามันลาบลื่น

แล้วกล้วยแอปเปิ้ลสาลีองุ่นล่ะคะรวม

กุ้ยนี่หมายถึงชื่อมันก็บอกทำอะไร

อีกอย่างหนึ่งกล้วยลักษณะมันจะคล้ายๆกับอุ้งมือ

มือก็คือเหมือนกับกวักเงินกวักทองเข้ามา

แล้วนอกจากผลไม้ต่างแล้วยังมีอะไรอีกคะ
แล้วก็ต้องเตรียมพวกชุดกับข้าว

ใช่ค่ะแล้วแต่อากงอาม่าเราชอบ ที่ชอบ

กวาดบ้านถูบ้านสระผมอะไรยังไงบ้างหมอไก่
วันเที่ยวชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าวันเที่ยวเที่ยวค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราทำงานในวันเที่ยวเนี่ย
เราจะต้องเหนื่อยกับการทำงานไปตลอดทั้งปี

ถ้าสมมุติว่าบางคนที่แบบว่าไม่สามารถหยุดงานได้นะคะ
ก็คือให้คุณไหว้พระในเลิก

เวลาเจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่ง

ก็คือถือว่าเราเสริมดวงเรียบร้อย
แล้วนอกจากนี้ยังมีวิธีอื่นอีกมากมายนะครับ
บอกว่าควรใส่เสื้อใหม่ในวันตรุษจีน
ทำความสะอาดบ้านเนี่ยเขาให้ห้ามกวาดใช่ไหม

ใช่ห้ามทุกอย่างที่แบบเป็นการซักล้างปัดกวาด
เพราะเขาถือว่าวันแรกของปีวันชิวอีก
เป็นวันที่เทพเจ้าโชคลาภหรือว่าชัยสิงเอี๊ยะเนี่ย

ถ้าสมมติเราปัดกวาดไปมันก็หมดเลย

และให้กินขนมของหวานอย่างเช่นขนมอีด้วยบัวลอยจีน

ขนมเปี๊ยะใช่ไหมคะ อะไรก็ได้ที่

จ่ายไหว้เที่ยวนะ สาม สี่ ห้า กุมภาพันธ์

แล้วก็ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่

เกิดเจ็ดตุลาคมสองห้าหนึ่งหนึ่งปีวอก
ถามมาเรื่องสุขภาพกับโชคลาภค่ะ

แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นสุขภาพของผู้ใหญ่

อาจจะมีปัญหาได้อาจจะต้องระวัง
อาจจะพาท่านแบบไปตรวจสุขภาพ

มีโอกาสที่จะได้ลาบแบบไม่คาดฝัน เออ
เป็นลาบก้อนเล็กไม่ได้ไม่ได้เป็นลาบก้อนใหญ่นะคะ

คือเขาเรียกว่าดีแต่ต้องเหนื่อยเพราะว่าเหมือนกับแบบต้องทำเองทั้งหมด
พึ่งแบบว่าบริวารหรืออะไรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เต็มที่

เหนื่อยแล้วมีผลกับสุขภาพยังไงคะ
สุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกสายตา
หรือว่าเรื่องโรคที่เกิดจากพวกจิตใจ
เช่นพวกความเครียดอะไรพวกนี้นะคะอาจจะต้องระวัง
ต้องระวังกันหน่อยนะคะ
ท่านสุดท้ายค่ะคุณปอปลาปลานพวัลนะคะ
เกิดวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดปีฉลูการงานการเงิน

การงานในช่วงปีนี้งานค่อนข้างเยอะมากนะคะงานหนัก
แต่ว่าคือความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความก้าวหน้า

ว่าถ้ามีก็คือมีแบบนิดหน่อยเล็กน้อยไม่ได้เยอะ

แต่ว่าบางครั้งบางหนเนี่ยมันก็มีฝืดบ้าง

แต่ว่าคือไม่ต้องกังวลมันไม่ได้แบบเป็นปัญหาที่แบบรุนแรงอะไร

ดวงมีเกณฑ์ได้แต่งถึงมีคนขัดขวางเนี่ย

คือตามดวงเนี่ยมีเกณฑ์แบบว่ามีอุปสรรคก็คือเป็นผู้ใหญ่เพศชาย
อาจจะแบบมีปัญหาในเรื่องของพวกแบบเงินเงินเงินทองทองอะไรนี่

เป็นการสร้างความมั่นใจเป็นแรงกำลังใจที่ดี

แล้วก็คนที่ได้รับการดูดวงนี่
ก็จะได้รับของที่ระลึก

ก็คือสร้อยข้อมือกังหันแชร์กงค่ะอ่า ครับ
จะได้พัดพาสิ่งดีเข้ามาในชีวิต
ผู้โชคดีวันนี้นะคะได้รับการตรวจสอบจากดวงชะตาจากหมอไก่ไปแล้ว
ได้รับวัตถุมงคลจากหมอไก่ไปด้วยยินดีด้วยนะคะ
วันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ

เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันพรุ่งนี้
กับรายการตลอดข่าวของเราวันเสาร์นะคะ
มาเจอกันทุกวันเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง
ใครอยากรู้ว่าจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่า
รอติดตามตลอดข่าววันพรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงค่ะ